คุณผู้ชมค่ะที่จันทบุรีมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ
เป็นข้าราชการครูบรรจุใหม่เพิ่งบรรจุได้สามเดือน
เมื่อเช้าเนี่ยเปิดเทอมวันแรกเธอก็ขับรถจะไปทำงานจะไปสอนครับ

เกิดอุบัติเหตุชนประสานงาเข้ากับรถกระบะคันหนึ่ง
รถทั้งคู่เนี่ยถลายตกลงไปข้างทาง
เธอเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
และที่สำคัญ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ เธอกำลังจะแต่งงานค่ะ
สุดท้ายแล้วงานแต่งงานก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ

บนถนนสายสะพานเลือกตะพงที่บ้านสามหนาด
ตำบลทุ่งเบนจาอำเภอท่าใหม่ค่ะ
นางสาวโสพิตาโพธิมินหรือบีมอายุยี่สิบสี่ปีนะคะ
ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตอยู่บนเบาะที่นั่งคนขับ
ทะเบียนกไก่ต่อเต่าเจ็ดสามสี่สามจันทบุรี
ที่ประตูรถเนี่ยมีเลือดไหลออกมาเยอะมาก
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมสว่างกระตันยูธรรมสถานจันทบุรี
ต้องใช้เครื่องตัดถ่างนำร่างของเธอออกมาจากซากรถนะคะ
ตำแหน่งที่รถของเธอถูกชนคือฝั่งประตูผู้โดยสาร

ถูกพุ่งชนจนรถเนี่ยยุบเข้ามาครึ่งคันเลยค่ะ
ด้านซ้ายถือว่าเสียหายทั้งหมดกันชนท้ายก็หลุด
ทะเบียนบ่อใบไม้วแหวนเก้าเก้าห้าเจ็ดจันทบุรี
สภาพคู่กรณีเนี่ยนะคะรถเนี่ยฝากระโปรงหน้าพังยับเยินเลย
แต่ว่าคนขับนายพิชัยจิรวัตรวัยห้าสิบห้าปีได้รับบาดเจ็บแค่เล็กน้อยค่ะ
นายพิชัยเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าเขาขับรถออกมาจากบ้าน
จะไปซื้อของที่ตลาดหนองคล้าทีนี้พอมาถึงตรงจุดเกิดเหตุ
มันเป็นทางโค้งค่ะแล้วตรงนั้นเนี่ย
รถของครูบีมเนี่ยนะคะที่ขับสวนทางมาเนี่ย
ไม่รู้ว่า เอ่อเสียหลักหรือวูบหรืออะไรแต่ว่ามันปาดเข้ามาที่เลนของเขาเนี่ย
เข้ามาแบบนี้ค่ะในระยะกระชันชิดเขาเบรกไม่ทันจริงจริง
ก็เลยพุ่งชนเข้าไปเต็มแรงอืมพอชนเสร็จปุ๊บ
รถของทั้งคู่ก็ถลายตกลงไปข้างทาง
เขาก็เห็นแล้วว่าครูบีมนอนหมดสติอยู่ในรถ
แล้วก็มีเลือดออกเยอะมากร่างถูกอัดติดอยู่
ก็รีบโทรแจ้งตำรวจโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ
แต่ไม่ทันค่ะเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ
อย่างที่บอกว่านางสาวโสพิตาหรือว่าครูบีมเนี่ย
ข้าราชการครูบรรจุใหม่เพิ่งบรรจุได้สามเดือนเอง
และยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้เธอกำลังจะแต่งงานค่ะ ครับ
ตอนเกิดเหตุเธอกำลังจะขับรถไปสอนหนังสือที่โรงเรียนบ้านสะพานเลือก
ระดับชั้นปฐมวัยนะคะวันนี้เป็นวันเปิดเรียนวันแรก
หลังจากปิดปีใหม่ไปสุดท้ายเธอก็ไปไม่ถึง
นี่เป็นภาพจากเฟซบุ๊กของครูบีมนะฮะ
เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าโสพิตานะ

แล้วก็เฟซบุ๊กของว่าที่เจ้าบ่าวของครูบีมด้วย

โพสต์ไว้นี่เองฮะยี่สิบเก้าธันวาคมนี่เอง

ตอนไปถ่ายภาพพรีเวดดิ้งกันอะ
คือสุดท้ายแล้ว มันก็จะไม่เกิดขึ้นสำหรับงานแต่งงานเนี่ยค่ะ

แฟนของครูบีมเนี่ยว่าที่เจ้าเบ่าเนี่ย
ก็ลงภาพ ที่ใส่ชุดเนี่ยฮะ
แล้วก็ใช้แคปชั่นว่าภรรยาของฉัน

ก็เป็นภาพในเฟซบุ๊คของครูบีม
วันเดียวกันเลยนะฮะยี่สิบเก้าธันวาคมอันนี้ฮะ
ครูบีมก็จะใช้แคปชั่นว่าสามีของฉัน
ก็คือใช้แคปชั่นล้อกันลงพร้อมกัน
แล้วก็แฮชแท็กยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์เอาไว้
เบื้องต้นตำรวจสภทุ่งเบนจาก็บอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบ
แล้วก็บันทึกภาพร่องรอยที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐาน
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะคะ